เป็นอารมณ์นิดนึงนะคะมาต่อกันที่คู่รัก

คุณบอยพิษนุค่ะแล้วก็คุณอาแมนด้าค่ะ
หลังจากที่แต่งงานที่นี่สวีเดนมาแล้วนะคะ
ล่าสุดค่ะขอมาจัดงานที่นี่กรุงเทพกันบ้างนะคุณผู้ชมค่ะ
บรรยากาศอบอุ่นทีเดียวเลยนะคะ
แล้วก็เลยเจอใช่ไหมขออัปเดตหน่อยก็แล้วกันนะคะเกี่ยวกับชีวิตคู่
ตอนนี้บอกได้คำเดียวว่าชีวิตคู่หวานฉ่ำมาก
แถมเจ้าบ่าวนะยังพร้อมทำประตูเร่งปั๊มทายาทแบบสุดๆไปเลยจ้า
เหตุผลหลักเลยที่ผมเลือกเขาเป็นคู่ชีวิตก็คือว่า

เขาให้ความสำคัญกับสถาบันครอบครัวค่อนข้างเยอะพอสมควร
แล้วก็เขารักเราเขารักครอบครัวเราเขารักแม่เราอะไรอย่างนี้
แล้วก็อย่างหนึ่งเขาเป็นคนแบบรักสัตว์เขาเป็นคนค่อนข้างจิตใจดี
ผมอยากเสกเข้าท้องตอนนี้เลยแต่มันไม่ได้ไงมันก็ต้องธรรมชาติไป
ผมอยากแค่หนึ่งเพราะว่าดับเบิ้ลมาค่าใช้จ่ายคูณสองเลยตายตายตาย
งาน สามพัน ห้าพัน กูก็ต้องรับแล้วทีเนี้ยเออนึกออกไหมคือ
แต่เขาบอกว่าเป็นสองคนดีกว่าเขาจะได้เป็นเพื่อนกัน
แล้วก็ส่วนใหญ่คนสวีดิชเองเนี่ยครอบครัวหนึ่งเขาจะมีลูกสองคนอยู่แล้ว
ขอเป็นแรงเชียร์อีกหนึ่งเสียงนะให้มีลูกสองคนไปเลยนะจ๊ะ
มาดูอีกหนึ่งละกันนะคะอีกคู่หนึ่งละกันนะคะ
ไม่พูดถึงไม่ได้จริงนะคะแฟนคลับลุ้นกันหนักมาก
ว่าทริปไม่ใช่ไอแลนด์ทำแทนไม่ได้เนี่ย
แบบว่าคุกเข่าขอแต่งงานเซอร์ไพรส์วงการบ้างหรือเปล่า
อย่างนี้นะคะโอ้น่ารักจริง
เพราะไหนนะคะก็ได้เห็นแสงเหนือสมใจแล้วนะจ๊ะ
บรรยากาศมันเป็นใจขนาดนี้แฟนคลับก็อดลุ้นไม่ได้จริงค่ะ
ดูอย่างรูปคู่ที่สาวเบลล่านะเป็นคนโพสต์ค่ะ
ยอดไลค์ถล่มทลายรูปนี้รูปนี้เลยนะคะ
ล้านไลค์คุณผู้ชมค่ะทะลุล้านไลค์ไปแล้วอะ
แสดงว่าแฟนเชียร์กันเยอะทีเดียวค่ะ
ไม่อยากคิดเลยนะว่าถ้ามีรูปคู่โมเมนต์แบบ

หลายคนก็เชียร์คู่นี้อยู่กันเยอะเหมือนกันใช่ค่ะ